เรื่องจริงยิ่งกว่าละครมาอีกแล้วนะคะ

สามีภรรยาคู่หนึ่งไปทำงานเป็นลูกจ้างรับเหมาก่อสร้าง

คุณผู้ชมน่าจะเห็นจากที่เขาโพสต์ลงในโซเชียลกันบ้างแล้ว

เจ้านายค่ะนายจ้างโกงเขาไม่มีเงินติดตัวสักบาทเดียว
ที่คุณผู้ชมเห็นเขาเดินเนี่ยไม่ใช่แค่เดินเตะฝุ่นครุ่นคิดไปนะคะ
ว่าจะทำยังไงต่อ เขาพยายามเดินกลับบ้านค่ะ ครับ
บ้านอยู่โคราชเดินเท้าจากโคราชที่มาทำงาน
บ้านอยู่ชนบุรี สี่ วันคุณผู้ชมคะ โอ้โ ห
ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินเขาต้องเก็บยอดกระถิ่นที่มันขึ้นริมทางอะค่ะ
กินประทังชีวิตนี่ชีวิตจริงนะคะ
นายจำเรินสุพตะวัยสามสิบหกปีและนางแถวสีทองวัยห้าสิบสามปี
สองสามีภรรยาคู่นี้เดินเท้าตากแดดอยู่ริมถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีศรีมหาโพธิ์
ขาล่องฉะเชิงเทราก่อนถึงโรงเรียนสายมิตรศึกษาที่อำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรี
โอ้โหคนไปเห็นก็งงว่าสองคนนี้มาเดินเหงื่อไหลตากแดดร้อนอะไรอยู่กลางถนนแบบนี้
เขาไหม้แดดจนหน้าดำหมดแล้ว
ชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็รู้สึกผิดปกตินะคะเลยแจ้งผู้สื่อข่าวให้มาตรวจสอบหน่อย
ก็เลยมีโอกาสได้ไปพูดคุยว่าเนี่ยเจอเนี่ยที่ปราจีนใช่ไหม
แต่ไม่ได้มาเริ่มเดินที่ปลาจีนนะคะ
เดินจากโคราชมาถึงปลาจีนบุรีแล้วอะค่ะ ถามว่าลุงแล้วทำไมไม่ขึ้นลงขึ้นรถกันเล่า
มาเดินเท้ากันทำไม ผมโดนโกง ผมไม่มีเงินติดตัวเลย
ก็เลยต้องเดินเขาบอกว่าเดินจนเท้าพองค่ะ
ถ้าหิวก็เก็บหามะขามบ้างยอดกระถิ่นบ้างที่มันขึ้นอยู่ริมทางน่ะ
ประทังความหิวไม่ไหวจริงก็มีบ้างที่ไปขอข้าวชาวบ้านริมทาง
ขอข้าวพระที่เดินบินทบาทประทังชีวิต ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี้ย
ไอ้ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ยนะคะชาวบ้านพอรู้เรื่องอะ
เขาเห็นใจเขาซื้อข้าวให้กิน เราพูดคุยกับนายจำเรินนะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเขากับภรรยานางแถวเนี่ย
แล้วก็เพื่อนอีกสี่ห้าคนไปทำงานกับนายจ้างที่นครราชศรีมา
แล้วนายจ้างย้ำนายจ้างนะคะบอกพวกเขาบอกว่า
ขอยืมเงินหน่อย จะเอาไปหมุนซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง
แทนที่จะให้เงินลูกน้องนะไปยืมเงินลูกน้อง
เขาเป็นคนมีน้ำใจไงครับเขาให้ยืมค่ะอืม
แต่นายจ้างนอกจากไม่มีน้ำใจแล้วจิตสำนึกไม่รู้มีไหม
ไม่คืนค่ะไม่คืนเงินไม่พอหนีเข้าไปเลย
พวกเขาลอยแพ้พวกเขาไว้ตรงนั้นนะคะตัดสินใจเอา
ทำไงต่อล่ะทีนี้แยกย้ายกลับบ้านก่อนละกัน
ตั้งหลักที่บ้าน ไม่มีเงินเลย แต่เงินไม่มีไง
เพราะให้นายจ้างยืมเงินไปแล้วก็เลยต้องใช้สองขา ของสองคนเนี่ยค่ะ
เดินเท้ากลับบ้านสี่วันเต็มเพิ่งจะถึงปราจีนบุรี
นายจ้างนี่โกงค่าแรงลูกน้องประมาณสักกี่คนอะ
สามคนครับสามคนคนละประมาณเท่าไหร่
เมื่อกี้เห็นบอกพี่นอกจากเราแล้ว ประมาณคนละสองพันครับ
คนละสองพัน ติดต่อเขาไม่ได้เลย ติดต่อไม่ได้เลยครับ
แล้วคนงานที่เหลือเนี่ยทำไงเห็นบอกว่าเมื่อกี้นี้
เขาตามไปถึงห้องเขาก็ย้ายห้องหนีเลยครับ ย้ายห้องหนี
แล้วคนงานหรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานของเรา กลับบ้านกันหมดแล้วใช่ไหม

โอ้โหจิตใจนายจ้างที่ทำด้วยอะไรนะฮะ
เราอ่านมาแล้วก็น้ำตาซึมอะสงสารจริงจริงค่ะ
ซึ่งนายจำเรินทิ้งท้ายฝากไปถึงนายจ้าง
จ้างคะถ้าคุณดูอยู่นะคะคุณจำเรินฝากไปบอกคุณค่ะว่า
จะไม่ขอทวงถามเงินจากเท่าแก่แล้วทั้งทั้งที่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันแท้
ไม่น่าทำกันได้เลยไม่อยากพูดอะไรถึงเท่าแก่แล้ว

โกงค่าแรงคนต่อไปเถอะถ้าทำแล้วมีกินก็โกงต่อไป
จากจำเริญสุภตะ
แต่ตัวเขาบอกว่าจะไม่ถือโทษโกรธอะไรไม่ทวงเงินแล้ว

เป็นกรรมมีจริงครับนะฮะขอให้ทั้งสองคนนี้นะฮะ

ขอให้มีงานทำขอให้มีเงินเยอะกว่าที่ถูกโกงไปจริง
นะครับคนเอาของคนอื่นไปคงไม่ได้ดีหรอกเนอะ